ไปดูเรื่องราวของเจ้าเหมียวตัวนี้คุณผู้ชม
มันแอบขึ้นไปอยู่บนหลังรถยนต์คันหนึ่ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยากจะติดรถขอไปเที่ยว
หรือมันจะไปบอกเจ้าของว่าห้ามออกไปไหนนะ

สูงยิ่งหนาว ใช่ หวาดเสียวด้วยเดี๋ยวเรื่องตก